ดูนี่ดีกว่านะคะหนุ่มหล่อกันบ้าง
มีฟรีมีตรงมีตรีมีไบร์ทแล้วก็มีหมอเหน่ง
รวบรวมกันมาอุ้ยดิฉันน่ะแค่มองเห็นรูปก็ เขิน ละ กรี๊ด สนั่น
รวมตัวกันระเบิดความมันเอาใจแฟนกันถึงที่เลยคุณผู้ชม
งานนี้นะคะทั้งห้าหนุ่มเนี่ยทั้งร้องทั้งเต้นนะ
แฟนคลับเนี่ยฟินกันสุดพลังเลยโดยหลังจากเสร็จโชว์ปุ๊บนะ
พระเอกกล้ามขาวหนุ่มตรงตรงมาเปิดใจถึงเรื่องความรัก

แป๊บหนึ่งความรักในอาชีพนักแสดงอย่างมาก

ตรงเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะว่าไม่เคยบอกใครเลยนะ
แม้แต่คุณแม่ว่ามีความฝันอยากจะมีละครให้คุณแม่ดู
นี่แหละเลยเป็นแรงบันดาลใจให้ตรงรักการแสดงมากเลย
หากเลือกได้ระหว่างงานอีเวนต์ที่โกยเงินแบบอื้อซ่าแบบเยอะเลยนะ
กับงานละครเนี่ยตรงขอเลือกอย่างหลังนะ
ขอเลือกงานละครก็แล้วกันเพราะว่าเขามีความฝันตรงนี้เอาไว้
อยากขึ้นเวทีคว้ารางวัลนาตนาตราชค่ะสักครั้งในชีวิตนะ

จากที่เด็กคนนึงนั่งดูกับแม่
ก็เลยอยากอยู่ในจอแบบนี้ให้แม่ได้ดูละครผม

คือผมรู้สึกว่าไม่ว่าจะบทบาทไหน
มันอยู่ที่เราด้วยมันอยู่ที่ตัวเราเล่น

กล้ามเขาเลิศมาก
ช่วยเอาภาพตอนเขาถอดเสื้อแช่ไปเลยค่ะ แช่ไปเลย
กระโดดเขาแข็งแรง ตื่นเต้น วันนี้หล่อวันนี้หล่อหลายคนสงสัยทำไมทำไมนักข่าวเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย

เขาก็ไม่อนุญาตนะให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะคะ

ใช่เดี๋ยวหลายคนจะสงสัยว่าพี่ไม่ถามเรื่องเบสเลยเหรอ
นิดนึงก่อนสัมภาษณ์มีการคุยกันก่อน
เอาที่สบายใจตอบได้ตอบตอบไม่ได้เดี๋ยวว่ากันทีหลัง

งานเดียวกันค่ะพระเอกสุดติ๊ดนะไบท์นรพัฒน์ค่ะคุณ
พูดถึงฟิตแบ็คหลังเปิดตัวแฟนสาว

ทุกอย่างเป็นปกติดีครับแฟนคลับเข้าใจ
น่ารักเนาะพี่แจ๊ค เพราะที่ผ่านมาเนี่ยไบร์ทก็เปิดทุกอย่าง จริง
แทบจะ สามร้อยหกสิบ องศาแล้ว เออ แล้วยิ่งเปิดนะคะ ก็ยิ่งปังนะ
แค่ปีนี้เนี่ยไบท์โกยพรีเซนเตอร์ไปแล้ว สิบเอ็ด ตัว
ตั้งเป้าปีหน้าขอหน่อยี่สิบห้าตัวครับผมไปฟังเสียงค่ะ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
กี่ตัวแต่ว่าเส้นผมผมก็ยังว่างอยู่ปากสวยเหมือนกัน
นะผมเนี่ย อ๋ออึดอัดไหมก็ก็ไม่นะครับเราเขาก็จะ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
ได้ก็เราก็บอกว่าได้รักมากนะแฟนคลับเพราะว่าเขาดูรักเราที่แบบตัว
เราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย สามร้อยหกสิบสามที่เปิดไปเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย สามร้อยห้าสิบเก้าแล้วครับ อีกหนึ่ง
ต้องแก้ผ้าแล้วผมว่าที่ผมติดไว้อยู่นะ เอาล่ะ เออเขาเปิดทุก สามร้อยหกสิบ องศาแล้ว